ว่าเรามีหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมคนใหม่
ต้องบอกเลยว่าใครจะไปคิด
ผู้บ่าวเสียงสุดสแนนมนแคนแก่นคูนจะบอกเลยว่า
ไกลแค่ไหนก็เดินทางไปถึง
คุณผู้ชมค่ะพี่มนต์แคนตั้งใจเดินทางไปมอบความสุขผ่านเสียงเพลงค่ะ

อากาศหนาวก็กลายเป็นอบอุ่นเลยคุณผู้ชม
บอกเลยว่าสมกับเป็นนักร้องขวัญใจของพี่น้องชาวไทยจริงนะฮะ
สำหรับผู้บ่าวเสียงสุดสแนนมนแคนแก่นคูณนะ
ล่าสุดก็เดินสายแจกจ่ายเป็นคารวาลเลย
ไปมอบความอบอุ่นแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
ส่งมอบเสื้อกันหนาวให้กับน้องนักเรียนกว่าห้าร้อยคนจากสิบสามโรงเรียนค่ะ
ในพื้นที่ขาดแคลนที่โรงเรียนฝั่งแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ไปกัน ถึงที่เลยคุณ ดูสิ นะ แล้วงานนี้ค่ะอ้ายมนแคร์ไม่ได้แจกเสื้ออย่างเดียวนะคะ มันหนาวพอดีเลย เนาะ
จัดรวมมิตรเพลงดังมาเลยให้ เอฟ ซี วัยประถมร้องตามกรี๊ดกันแบบสุดเสียงด้วย
เดินจับมือทักทายน้องแบบใกล้ชิดเป็นกันเองด้วยค่ะ
ก็เลยต้องยกให้เป็นหัวหน้าแก๊งเด็กประถมแก๊งฟันน้ำนมคนใหม่เลย
พูดเลยว่างานนี้นะได้ใจ เอฟ ซี รุ่นจิ๋วไปเต็มถึงขนาดที่น้องดีใจจนร้องไห้ออกมา

ดีใจแห้งดีใจหลาย

หอบใจโซโซไปวัดตะโก
ฝะกรวงพ่อรู้ ถูกต้อง

หอบเสื้อกันหนาว

เอาเชอรี่เนี่ยไม่เตรียมกันไว้ก่อน
อยากจะร้องเพลงแกเพลงดังเห็นไหมน้อง

ก็งานนี้จบไปด้วยความสุขความอบอุ่นจริง